ดิฉันไม่ดิฉันจะพูดคำหนึ่งนะ
ดิฉันเนี่ยขอโทษนะครับคุณผู้ชม

ดิฉันก็บอกว่ามันคืออะไรคะ

กว่าจะอธิบายได้ยากพอสมควร
เพราะว่าสมองจะไม่รับอะไรใหม่เร็ว

ไอ้เกมอะไรเนี่ยนะมันเพิ่งเข้ามาเนี่ยนะมาเล่นไงนะ

มาเล่นเมื่อวันที่ หก สิงหาคม

ที่ผ่านมาแค่เพียงวันเดียวก็เกิดกระแสข้างไคล้กันไปทั้งประเทศ
ไปตามที่สาธารณะอะไรต่อมีอะไรวุ่นวาย

พี่ครับมันเป็นโปเกมอนมันไม่ได้เราจะได้เสียกรุง

ทำให้ถึงขนาดวัยรุ่นหนุ่มแก่
คนทำงานศิลปินดารา
โดยเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์
จับกลุ่มเล่นกันเหมือนบ้า

ตามห้าง ตัวพี่เอง

ไม่ฉันเล่นแต่เฉพาะเธอจ้างแต่งหน้าชื่อเค

ที่สำคัญนะพี่น่ะชอบเชิญหนูมาใน เฟซบุ๊กด้วยว่า

มันเป็นความสุขของคนแก่
นี่นี่คือภาพที่พารากอนเมื่อวาน
นี่คือทุกคนเดินก้มหน้า
แล้วก็เล่นกันไปหมดทุกที่ทุกทางเลย
คุณรู้ไหมไอ้การเล่นแบบนี้เนี่ยนะ

ที่พารากอน นี่ไงพูดจริงเลยเห็นไหม นี่ไงแกก็ไปเล่นที่นั่นด้วย

นี่เขาบอกว่าตามที่สาธารณะนะ

เก๋ๆทั้งนั้น แอบซี่ด้วยนะเก๋

มันเป็นเกมที่จะต้องไปอยู่ในที่ที่

เยอะเพราะตัวนรกไม่ใช่ตัวโปเกมอนเนี่ย

มันก็จะไปอยู่ตามแถวที่สาธารณะ

ก็ไปจับมันแถวนั้นแถวนี้
ลามปามไปจนถึงพระพรมเพราะว่ามี
ก็ไปไหว้พระพรมกันนางก็ไปเล่นกัน
ไปนี่กำลังไหว้ทูบอยู่อย่างนี้
ว่าทิ่มเข้าไปด้วยหัวจับกันเข้ามาอยู่อย่างนี้
ไปแล้ว จริง ๆ เห็นกับตา เหรออย่างนั้นเลยเหรอไปพระพรหมทำไม ไปแก้บนอะไร บอกว่าเดี๋ยวนี้ แอบอ้างเจ้าสาร
เจ้านี่ไม่ได้นะพวกศาลพระพรหม หาอยู่ไม่มี ตอนนี้เนี่ยเราบอกว่าไปตามพระราช
มากนี่เมื่อเมื่อวันเสาร์ดิฉันไปพิธภัณฑ์ผ้านะ

นิทพัฒน์ฉันเห็นเห็น ทัวร์หมื่นปีเหรอพี่

ไม่ใช่ไอ้พวกนักท่องเที่ยวอะ

เวลาหมดเวลาหมดพี่ม้าได้กล่าวถึงโปเกมอนจนเวลาหมด